ค่ะคุณผู้ชมตายหลังจากที่ฉีดวัคซีนนะคะ
คราวนี้เป็นคุณตาวัยเกือบแปดสิบแล้วนะคะ

ฉีดวัคซีนเข็มแรกคือปลายเดือนกรกฎาคม

หลังจากนั้นไม่นานค่ะสามวันเท่านั้น
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
เชื่อเหมือนเดิมว่าน่าจะเป็นผลพวงจากการฉีดวัคซีนค่ะ
เพราะว่าคุณตาถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้ว
แต่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะคะแล้วก็ร่างกายก็แข็งแรงดีด้วย
คุณตาผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณตาจำนงชุ่มใจนะคะ
เป็นชาวชาวบ้านตำบลน้ำชำอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ
ญาติเล่าบอกว่าคุณตามีร่างกายแข็งแรง

แทบจะไม่เข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ
ทีนี้ทางราชการเขาประกาศบอกว่าอยากให้สองกลุ่มเสี่ยง
ก็คือผู้สูงอายุเกินหกสิบปีกับเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงไปฉีดวัคซีน
ตอนแรกคุณตาก็บ่ายเบียงนะสุดท้ายก็ต้องไปฉีดอยู่ดีนะคะ
ฉีดเข็มแรกก็คือซิโนแวคปลายเดือนกรกฎาคม
หลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็ไปฉีดเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนก้า
หลังจากที่ฉีดถามว่ามีผลข้างเคียงไหม
มีแต่ตอนนั้นมันคือเล็กน้อย
อาการอ่อนเพลียซึ่งเราก็เป็นกันนะคะ
พอวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อาการมันก็เริ่มดีขึ้น
แต่หลังจากนั้นเช้าวันที่สามสิบสิงหาคมค่ะ
ดื่มกาแฟตอนเช้าไปคุณตาจำนงเกิดอาการ
เอาล่ะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหน้าเขียวคล้ำ
ก็เลยต้องเรียกรถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
พาไปส่งโรงพยาบาลแพร่และสุดท้าย
ท่านก็เสียชีวิตตอนสองทุ่มของวันเดียวกันนะคะ
เบื้องต้นโรงพยาบาลค่ะระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิต
เกิดจากอะไรรู้ไหมคะ อาการปอดติดเชื้อ
ครอบครัวยืนยันว่าก่อนฉีดเข็มที่๒
คุณตาจำนงอาการร่างกายแข็งแรงดี
ไม่มีอาการป่วยหรือว่าอ่อนเพลียใดนะคะ
ครอบครัวสงสัยว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการฉีดวัคซีน
และพร้อมที่จะยื่นเรื่องต่อไปที่สปสช.
เพื่อเรียกร้องขอเงินเป็นเงินเยียวยา
จากผลกระทบการฉีดวัคซีนนะครับ

การฉีดวัคซีนทั่วประเทศไทยประจำวันที่เท่าไหร่คะ

ใช้ได้คือนี่คือสิ่งที่ชี้ว่า

เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เขาพร้อมอยู่แล้วนะคะ
ภาพรวมทั่วประเทศค่ะตอนนี้
ยอดรวมฉีดไปแล้วเท่าไหร่คะ?